คุณผู้ชมไปดูศึกโรงน้ำแข็งกันหน่อยแหม
มันน่าจะเป็นที่เย็นสบายให้คนทำได้จิตใจเย็นเนอะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น อ่า รุมกระทืบกันเลยค่ะ
หกรุมหนึ่งนะคะ ครับ ยกพวกมารุมกระทืบกันถึงบ้าน
ลูกเมียเขาร้องขอให้หยุดบอกว่าอย่าบอกจะแจ้งเจ้าหน้าที่

บุกบุกลุกฮอดบ้านค่ะกล้องวงจรปิดร้านนี้มีค่ะ มีหมด โทรศัพท์กูมา โทรศัพท์กูมาเอาเร็ว ถอยอย่าเฮ็ดพ่อ หยุดนะ เอาตำรวจมาเลยมาเลย บ่ได้เห็นอย่างผิดเลย บอกตำรวจเลย เออ เออ เออ เอาเลยโทรศัพท์เลยโทรศัพท์เลย นี่ค่ะคลิปนี้เพจอยาก
ไปทำร้ายผู้ชายอีกคนหนึ่งในบ้านได้ยินทั้งเสียงเด็กร้องไห้เสียง

นะอย่ามาทำพ่อนะเรียกตำรวจมาเลย

พอดีวันนี้ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะก็คือที่บ้านของนายจารุเกียรตินี่แหละ
ซึ่งจุดที่คนร้ายบุกเข้ามาทำร้ายเนี่ยก็คือห้องโถงที่นั่งดูทีวีในบ้าน
เขาบอกที่ประตูห้องพื้นผนังเนี่ยรอยเลือดยังกระเซ็นติดอยู่แบบเนี้ย

คุณเนติชาวได้คุยกับพ่อของคนเจ็บแล้วก็ภรรยาของคนเจ็บนะคะ
ทั้งสองคนบอกว่าเมื่อวานตอนห้าโมงสิบนาทีช่วงเย็น
หกคนขับกระบะสีดำไม่ติดป้ายทะเบียนมา
มาบอกบอกเจ้าของโรงน้ำแข็งอยากคุยด้วยอะ พูดแค่นี้แล้วบุกเข้ามาทำร้ายเลย
นายจารุเกียรติเนี่ยถูกทำร้ายจนตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงยืนนะคะ
คุณหมอต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด แต่ก็พูดคุยกับคุณเนติชาวได้นะ
มีการพูดคุยสอบถามกันเขาบอกว่า จริงๆตอนแรกเนี่ยไม่ได้จะมาทำงานโรงน้ำแข็งหรอก
จะไปขายแตงโมแต่เงินเก็บใกล้จะหมดแล้ว

มีการขับรถไปเจอกับแก๊งคู่อริ
ที่มากระทืบเขาถึงบ้านนี่แหละ
แต่เป็นแค่การขับรถสวนกัน
ไม่ได้มีการปาดหน้าอย่างที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง

ขับรถสวนกันใช่ไหมครับ ไม่ได้คุยกันไม่ได้อะไรกันครับ อ๋อ
สวนกันเฉยใช่ไหมพี่ไม่ได้แบบมีไปบีบแต่หรือแค่เฉียวหน้าเขาอะไรแบบนี้ไม่มีเนอะ
มีไหมเอ่ย ไปครับไปครับ เพราะว่าเขาเป็นลูกน้องเก่าผม
แล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำร้ายผมอย่างนี้ถ้าคุยกับผม
คุณเนติชาวก็เลยไปหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าเจ้าของโรงน้ำแข็งไหนเหรอ
เขาอยากเจออยากคุยจริงหรือเปล่าหรือแปลว่าเจ้าของโรงน้ำแข็งส่งมาหรือเปล่า
และเป็นโรงน้ำแข็งขอนแก่นหรือว่ามหาสารคามล่ะ
โรงน้ำแข็งแรกไปดูที่โรงน้ำแข็งที่นายจารุเกียรติทำงานอยู่ในปัจจุบัน
ห่างจากบ้านเจ็ดกิโลเมตรก็คือที่มหาสารคามนะคะ
ไปคุยกันเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาหรือเปล่า
ไม่น่าเกี่ยวกับโรงน้ำแข็งหรอกเพราะว่ามันไม่ได้คุยกันอะ
ไม่ได้เรียกด้วยไม่ได้บอกว่าให้ไปคุยให้อะไรไม่ได้เรียกเลย
คุณเนติชาวก็เลยอะงั้นไปอีกที่ไปขอนแก่นเลย
จากมหาสารคามไปคุยกับโรงน้ำแข็งที่เดิมที่นายจารุกิจเคยทำงานอยู่
แล้วเขาลาออกมา อ่า อ่าแล้วเขาลาออกมา ไปคุยกับ เฮียเม่าเจ้าของโรงน้ำแข็ง
บอกโอ๊ยเฮียไม่รู้เรื่องนะวันเกิดเหตุวันเกิดเหตุเฮียไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้จะเรียกมาคงมาคุยอะไรเลยด้วย
เพราะว่าวันที่จารุเกียรติจะลาออกก็ออกกันดีก็คุยกันดีจบกันดีนะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ในเมื่อเจ้าของโรงน้ำแข็งทั้งสองที่บอกไม่รู้เรื่อง ครับ
ก็ต้องไปคุยกับคนที่เข้ามารุมกระทืบเขาแล้วแหละ
อ๋อเหรอ เออก็ตกลงก็เจ้าของโรงน้ำแข็งเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะ
เออ เอาแล้วตกลงไอ้เจ้าของโรงน้ำแข็งที่หกคนอ้างเนี่ยโรงน้ำแข็งไหนเหรอ
อืม คุณเนติชาวได้คุยกับหนึ่งในหกที่ไปทำร้ายนายจารุเกียรติเขาบอกว่า
ขึ้นไปอย่างนี้พี่ตอนเช้าใช่ไหมเพื่อนผมเนี่ยที่ขับรถเบอร์สิบเก้าเขาบอกอย่างนี้นะ
เพื่อนผมที่ขับรถเบอร์สิบเก้าเนี่ยมันขับรถไปในพื้นที่ของที่จารุเกียจทำงานอยู่
นายจารุเกียจเนี่ยอยู่โรงน้ำแข็งที่ขอนแก่นเป็นอดีตผู้จัดการ
อยู่ที่มหาสารคามเป็นคนขับรถ เขาบอกทีแรกเขาตั้งใจจะลาออกไปขายแตงโม
ใช่แต่เงินเก็บมันจะหมด เงินมันไม่ทันก็เลยต้องไปขับรถส่งน้ำแข็ง
ใช่ ที่มหาสารคามใกล้บ้าน อีกโรงน้ำแข็งหนึ่ง อืม
ซึ่งหนึ่งในหกที่ไปรุมทำร้ายบอกว่าเพื่อนผมที่มันขับเบอร์สิบเก้าอะ
มันขับเข้าไปในพื้นที่ของจารุเกียรติ ขับไปเจอกัน มีการขับปาดหน้าท้าทายกัน
ก็จารุเกียรติอะไปเก็บถังน้ำแข็งของบริษัทผม มันเลยเหมือนแย่งของแย่งพื้นที่กัน อืม
ถิ่นใครถิ่นมันเหมือนคุณมาหยามข้ามมาฝั่งถิ่นเขาอะ
แล้วเพื่อนผมที่ขับเบอร์สิบเก้าเนี่ยมันก็เลยขับกลับมาที่บริษัท
แล้วก็เลยมาปรึกษาหาลือกันว่าเอายังไงดีอะเอายังไง
สุดท้ายไอ้เพื่อนที่ขับรถเบอร์สิบเก้ากับเพื่อนคนอื่น
ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็ขับไปบ้านจารุเกียรติแล้วก็อย่างที่พี่เห็นในคลิปนั่นแหละ อยากถามว่าทำไมต้องมาขู่อะไรประมาณนี้ อ๋อ เพราะต่างฝ่ายต่างหาพื้นที่หาลูกค้ากันเอง ตอนแรกตกลงกันกับ กับทางโรงงานว่าจะไม่ไม่มายุ่งกับทางน้ำแข็งแต่เขากลับ
ทำที่ใหม่ ครับไปทำที่ใหม่ว่า ตอนแรกออกไปว่าจะไปทำธุรกิจอะไรนะไอ้พวกแตงโมประมาณเนี้ย
แต่เขาก็กลับเลือกที่จะมาทำโรงงานน้ำแข็งที่ใหม่
ที่ที่ที่ใหม่ที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้
เอาว่าเรื่องนี้ถึงสพเชียงยืนแล้วนะคะ
สรุปว่าจะเป็นเรื่องของยังไงนะข้ามถิ่น
เรื่องของการลาออกจากโรงน้ำแข็งที่หนึ่งมาทำที่สองไหม
จะเป็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัวขับรถปาดหน้ากัน